แล้วดิฉันจะพาไปเจอกับที่แห่งหนึ่ง
เขาบอกเลยว่าเป็นโบสถ์เป็นวัดที่ระดับมูลค่าพันล้านหมื่นล้าน
ไม่รู้ดิฉันประเมินราคาถูกหรือเปล่านะคะ

ตามไปดูที่รู้แล้วบอกต่อหน่อยค่ะ
เรื่องดีดีเด็ดเด็ด
รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง

รู้แล้วบอกต่อครับ

อยู่กันที่จังหวัดประจวบคีรีขัน
นอกจากจะมีหาดทรายชายทะเลแล้ว
จะพามาดูวัดที่มีแต่เงินเงินและเงิน

วัดบ้านทุ่งเคล็ดตำบลนาหูกว่าง

ไปชมความแปลกของวัดแห่งนี้
ตู่ประชาสัมพันธ์ของวัดสุดหล่อคนนี้ครับ
สงสัยกันใช่ไหมล่ะครับว่า
ทำไมชื่อวัดทุ่ง
ไปฟังคำตอบกันดีกว่าครับ
สมัยก่อนตัวนี้จะเป็นป่านะครับ มีต้นเค็ดคือมีลักษณะที่มีหนามแหลมคม
จึงได้ตั้งชื่อของวัดนะครับว่าวัดบ้านทุ่งเคล็ด
จากทุ่งที่เต็มไปด้วยต้นเคล็ดได้พัฒนาเป็นวัดที่โลกต้องจดจำ
ได้นำเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาติดที่ผนังทั้งด้านในและภายนอกของอุโบสถ
มาร่วมสร้างอุโบสถแล้วมาร่วมกันจารึกบันทึกสมัย
เพราะว่าเราท่านทั้งหลายนั้นได้เกิดมาในยุครัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
สำหรับในส่วนของการติดเหรียญนะครับจะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับทากาวให้เรานะครับ
แต่ที่เห็นอยู่นี้เป็นการติดไว้ชั่วคราวเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมเท่านั้นครับ
โดยจะคัดแยกนำเหรียญหนึ่งบาทไปติดด้านนอกส่วนเหรียญสิบบาทก็ติดด้านใน
สำหรับเหรียญหนึ่งบาทที่บรรดาท่านศรัทธาสาธุชนได้ติดไว้ด้านในนะครับ
จะถูกแกะออกมาแล้วมาติดไว้ที่ผนังด้านนอกตามที่ช่างได้คำนวณไว้อยู่ที่ประมาณสามล้านเจ็ดแสนเหรียญ มากทั้งมูลค่ามากทั้งปริมาณจริงๆครับ
ด้านในนะครับจะเป็นเหรียญสิบบาททั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญด้วยกันนะครับ
แน่นทั้งมูลค่าและคุณภาพจริง
แต่เดี๋ยวต่อไปทางวัดจะทำสถานที่แห่งนี้
เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้ามากที่สุดในโลกเลย

ก็ไม่เคยเห็นเนาะมันก็แปลกตาดีเนาะ

ขับรถผ่านเห็นก็เลยแวะเข้ามาทำบุญครับ
ไอเดียเจ๋งยังไม่หมดนะครับ
เพราะลอตเตอรี่ที่กำลังถูกทิ้ง
สามารถนำมาประดับประดาสาลาไร้สีหลังนี้ให้สวยได้
โดยไม่ง้อสีนั่นไงล่ะจ๊ะ

ครับและที่นี่ก็คือศาลาลอตเตอรี่นะครับ
วัดแห่งนี้ยังได้มีศาลาที่ได้นำใบลอตเตอรี่

นำมาติดผนังรวมถึงบนฝ้าเพดาน
นึกว่าได้มาปุ๊บก็ติดได้เป้าเสียอีกนะครับเนี่ย
สรุปมันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยนะเนี่ย
ทางเราเนี่ยจะคัดกองแยกสี
สำหรับสีคือเราจะคัดเฉพาะที่ว่าสีใกล้เคียงกัน
เพราะว่าแต่ละงวดแต่ละเดือนเนี่ยมามันจะไม่เหมือนกันนะคะ
ที่เห็นลอตเตอรี่ลอตเตอรี่และลอตเตอรี่เยอะแยะมากมายขนาดนี้
ใช้ไปแล้วทั้งหมดกี่ใบล่ะครับ
ครับและสำหรับลอตเตอรี่ที่ติดไปทั้งหมดแล้ว
ประมาณอยู่ที่นะครับราวๆสิบสองล้านใบ
โอ้โห ใช้ไปสิบสองล้านใบเยอะขนาดนี้
ถ้าเทียบกับมูลค่าการซื้อขายเกือบพันล้านก็ว่าได้นะ
เป็นอีกหนึ่งความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกแหวกแนวจริงครับ
ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว
ใครสนใจบริจาคลอตเตอรี่
สามารถส่งตามที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยล่ะครับ
รู้แล้วบอกต่อด้วยนะ
ก็

รู้แล้วจ้าเดี๋ยวบอกต่อแน่นอนเลยนะคะ
สำหรับสลากินแบ่งรัฐบาลงวดไหนที่ชีช้ำกะหล่ำปลีของทุกท่านนี้
ยังมีประโยชน์ส่งไปได้เลยที่วัดทุ่งเคล็ดจังหวัดประจวบคิริคัน
ไม่ได้ว่าเออติดไปมั่วซั่ว
มีการคัดแยกสีคัดแยกสีใกล้เคียง

รูฮาราระดับพันล้านพูดไปได้เลยจ้า

พันล้านของจริงมูลค่าเยอะขนาดนั้น
เห็นไหมคะรู้แล้วต้องบอกต่อเรื่องราวดีแบบนี้นะคะ